ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะบนทางด่วนค่ะมุ่งหน้าไปชนบุรีมีรถหรูคันหนึ่ง
อยู่ดีก็ไฟลุกพลึบเลยอืมขนาดอยู่บนทางด่วนอะนะ
ต้องรีบจอดแล้วก็รีบลงมาจากรถนี่ครับแล้วเป็นรถสปอร์ตหรูด้วยนะคะ
ไฟลุกขนาดนี้เลยอะทั้งคนขับทั้งแฟนสาวที่อยู่ในรถต้องรีบออกมาจากรถนะคะ
ช่วงเวลาสักประมาณสิบเอ็ดโมงครึ่งที่ผ่านมาค่ะตำรวจสนทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์
ได้รับแจ้งนะคะว่ามีรถสปอร์ตหรูไฟไหม้อยู่บนสะพานกาญจนาพิเศษจากพระรามสองมุ่งหน้าไปบางนา
กู้ภัยทางด่วนรถดับเพลิงเทศบาลเมืองรัฐหลวงก็เข้าไปช่วยเหลือนะคะ
โอ้โหไฟลุกแรงมากนะเป็นรถสปอร์ตนะคะสีเหลืองนะคะเห็นแค่ด้านหน้านิดเดียวเนาะ
ที่เหลือเป็นไฟหมดเลยอะทะเบียนพศออ่างเก้าเก้าแปดแปดกรุงเทพค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง ไฟก็ดับนะคะ
ไม่มีใครได้รับอันตรายอะไรนะคะ จริงค่ะ เหลืออยู่หน่อยเดียว
เหลือแค่ช่วงหน้านิดเดียวเองอะเจ้าของรถคือนายปฏิพานแหวนทองคำ
อายุสามสิบหกค่ะเป็นนักธุรกิจค้าวัสดุเกาะสร้างย่านบางแคร์
เป็นคนขับรถคันนี้ แฟนสาวชื่อว่านางสาวสันสนีจงวิไลพรอายุสามสิบสาม ครับ
นั่งมาด้วยกัน ตัวเจ้าของรถบอกว่าขับรถคันนี้มากับแฟนสาว
ออกจากบ้านพักย่านบางแครกรุงเทพมุ่งหน้าไปชนบุรี
ขับมาบนทางด่วนสุขสวัสดิ์บางพลีมาถึงจุดเกิดเหตุกลางสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
อยู่ดีดีควันพุ่งมาที่ท้ายรถนะคะครับเป็นห้องเครื่องยนต์คือห้องเครื่องอยู่ท้ายรถ
เป็นรถสปอร์ตอะนะอยู่ดีมีควันออกมา
ก็เลยจอดข้างทางลงไปดูพยายามจะเปิดฝากระโปรงห้องเครื่อง
ปรากฏว่าไฟลุกพลึบเลยพยายามใช้น้ำดับไฟแต่โอ้โหไม่ไหว
ไฟมันแรงมากตะโกนเรียกแฟนสาวที่อยู่ในรถให้รีบวิ่งออกมา
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือ ครับ
ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเลยค่ะแต่ก็ยังเคราะห์ดีนะ
ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
เหลือแค่ครึ่งหน้าครึ่งท้ายไหม้หมดเลย
คุณเขียนมาสอนก็ต้องซื้อรถคันใหญ่หน่อยค่ะจะได้เหลือเยอะ
ใช่ค่ะรถตู้รถกระบะอะไรอย่างนี้นะดีค่ะ